เบรกนี้ข่าวเช้าหัวเขียวพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบเก้าปีค่ะไปจับได้ว่าแฟนของตัวเองมีกิ๊ก
ความแค้นมันสั่งสมอยู่ในใจ
ตัดสินใจไปว่าจ้างเยาวชนชายอายุ สิบหก ปีเท่านั้นเองด้วยเงิน หนึ่งพัน บาท
ไปจัดการผัวป้าให้ป้าที
แค้นมันนักเอาให้มันพิการแล้วเอาโทรศัพท์ของมันมาให้ได้
นี่คือข้อความที่ได้จากแชทไลน์ที่เขาคุยกันในช่วงการว่าจ้าง
แล้วปรากฏว่าแชทไลน์เนี่ยมัดตัวป้าได้หนาแน่นมากเลยอะ
ใช่ค่ะที่บอกว่าต้องมัดตัวป้าได้หนาแน่น
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุป้าไปแจ้งความ

อะเนี่ยค่ะหลักฐานมันทนโทษโดนไปนะคะ

อายุสิบหกปีไปบอกตำรวจสารภาพหมดเลย

และนี่แหละค่ะพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่
ก็เลยต้องควบคุมตัวเยาวชนชายอายุสิบหกปีเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสงขลา

ไหนมาสารภาพกับตำรวจละ

ใช้ไม้ฟาดศีรษะนายประสบฉิมคล้ายอายุสี่สิบสี่ปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนและเสียชีวิต
จุดเกิดเหตุคือหน้าแมนชั่นแห่งหนึ่ง
ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่สงขลานะคะ
สอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายโอนซึ่งก็คือเยาวชนชายอายุสิบหกปี
ได้รับการว่าจ้าง หนึ่งพัน บาทค่ะ
จากนางอรัญญาทิพย์ทองอายุสี่สิบเก้าปี

ให้ไปทำร้ายร่างกายนายประสบแฟนของป้า
หวังว่าจะสั่งสอนเพราะแค้นที่ปันใจไปมีกิ๊กนั่นแหละ
กระทั่งคืนวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ

ทะเลาะกับผู้ตายอย่างรุนแรงที่หน้าแมนชั่น
แล้วก็ส่งสัญญาณให้นายโอน
ไปเอาไม้มาฟาดที่ศีรษะ

นายประสบล้มลงนอนกับพื้น
แต่อาการค่อนข้างหนักเพราะมีเลือดออกทางปาก

เยาวชนชายอายุสิบหกปีที่ชื่อว่าโอน

ให้มาช่วยเอาตัวขึ้นไปที่ห้องพัก
แต่ช่วงนั้นนายประสบอาเจียนออกมาอีกค่ะ

อย่างเงี้ยแล้วยายเราจะอยู่ไงเนี่ยครับ ผมก็เลยแบบ

แบบแบบเนี้ยผมจะตีที่หลัง
แต่ผมด้วยความผมกลัวด้วยสั่นไปด้วยแล้วก็

ป้าเอาไงต่อดีพี่เขาอยู่ในสภาพนี้แล้ว ป้าก็บอกว่าอะ

หลังเกิดเหตุคนว่าจ้างที่ชื่อว่านางอรัญญาทำทีเป็นเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าแฟนตัวเองถูกทำร้ายร่างกาย
ได้รับสาหัสไปแจ้งความเลยนะหน้าตาตื่นเลย
เจ้าหน้าที่ก็อาจสอบปากคำ
สอบปากคำคนนี้แล้วแล้วก็สอบปากคำพยาน
มันมีพิรุธหลายจุดเลย

ว่านางอรัญญานี่แหละเป็นคนจ้างวาน
ให้คนมาทำร้ายร่างกายแฟนตัวเอง
และหลังจากนั้นอีกหนึ่งวันเก้ากุมภาพันธ์ค่ะ
นางอรัญญาพยายามใช้เชือกผูกคอตายอีก

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่

ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
นางอรัญญา ทำทีเป็นผู้จาวกไปวนมา
เหมือนคนพูดไม่รู้เรื่องลักษณะคล้ายคนสติแตกค่ะ

คือทำทุกอย่างค่ะที่จะให้ตัวเองรอดเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตอนนี้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
ป้องกันไม่ให้ทำร้ายร่างกายตัวเองนะคะ

เป็นผู้ใช้ให้ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตอนนี้รอแหละรอแพทย์แพทย์ตรวจก่อน
คุณหมอตรวจก่อนนะว่าผลออกมาเป็นยังไง
สติแตกจริงหรือเปล่าสติไม่ดีจริงหรือเปล่า